ครับมาฟังประวัตินะครับ
โอ้โหคู่นี้นี่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ
มุมน้ำเงินนี่จิตจงอางสิงหนวะอาวุธ
ก่อนหน้านี้นี่ เคยมีมาแล้วหนึ่งคนที่มาโชว์ฟอร์มที่นี่ครับ
ก็คือโทบี้นะครับวันนั้นเอาชนะไว้ได้ด้วยนะครับ

กับฝ่ายแดงนะครับยอดวิชิตเข้มมวยไทย
ชื่อนายอนุสรทันตะขมอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบห้า

สองฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนยอดขุนพลวอยืนยง

ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ จิตจงอางสิงห์นวอาวุธ
ชื่อนายสุพีนิมาลำอายุ ยี่สิบสอง ปี

ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบ

ฟอร์มข้างหลังเป็นฝ่ายชนะเด่นเหนือ
โรงเรียนกีฬาลำปางในยกที่สามที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ฝ่ายแดง ยี่สิบสี่ ฝ่ายน้ำเงิน ยี่สิบสอง ครับ

อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
มวยคู่ที่ห้านี่มวยหลังจากคู่เอกครับเป็นมวยรุ่นใหม่ครับเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดขึ้นมาครับ
ฝ่ายแดงนี่เสียเปรียบลูกล่างนิดนึงส่วนน้ำเงินนี่ สูงกว่าหน่อยครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปบนเวทีครับผู้ชี้ขาดในคู่นี้ครับกรรมการชุมพลอินทยศครับ
ให้คะแนนสามคนวันชัยผ่องศรีไพฑูรย์กบกลางแล้วก็นรงค์รวมจิตนะครับ
ยอดวิชิตเข้มมวยไทยแดงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์มวยของเข้มนะครับสอเพลินจิตนั่นเองจิตจงอาง
สิงห์นวะอาวุธ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์เท่ากันกางเกงสีแดง

รูปร่างโครงสร้างก็ดีนะ และเป็นมวยซ้ายนะอืม
ใช่ สวยเลย เออมันไม่ แมน แต่ว่าเสียตรงผมจะยาวไปนิดนึง ถ้ามวย มาตรงนี้นี่นะ
ต้องพอเข้าร้านตัดผมต้องช่างขอเบอร์หนึ่ง

นี่มวยวันทรงชัยมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ถ้าถามบอกช่างตัดผมหน่อยเอาทรงอะไรเอาวันทรงชัยนี่รู้เลย

แล้วดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะบ้านะ เดี๋ยวจะนับ เอ อ

ถีบอย่างเดียวนี่น็อกเลยอันนี้เป็นคู่ที่ห้าครับยอดวิชิตกับจิตจงอาง
มวยออกซึมๆนะทรง มวยนี่ซึมๆนะแดงยอดวิชิต ไอ้ไอ้
ไอ้เจ้าจงอางนี่มีถีบนะถีบซ้ายถีบขวาเลยนะ ดูยอดวิชิต
คำว่าเข้มนี่ออกมาแล้วมันต้องคุณภาพอยู่แล้วนะ ต้องเข้มข้นเลยนะ
เจอซ้ายตรงแล้วเจอแข้งซ้ายติดบังครับ
ออกแบบนี้เดี๋ยวมีนับมีน็อกอีก
ไอ้เจ้าจงอางเนี่ยมาซ้าย ล้วนๆเต็มเต็มเลยลูกนี้โอ้โห

มันอยู่ที่ว่าโดนไปโดนมาแล้วไอ้เจ้าน้ำเงินเนี่ยนะ

นี่เป็นเกมในยกแรกครับโอ้เจอหมัด ขวา สุด สุด สุด ทำท่าสุดเหมือนกัน แต่ว่าแข้อ่าอ่ามีมีมีสะดุ้งแล้ว มีหน้าหงายแล้ว ก้นเตี้ยแล้วโอ้โหซ้าย
ซ้ายมันเตะได้ดีนะ แม่มวยวันเด็กวันนี้อาวุธทำไมมันหนักๆทั้งนั้นเลยนะพี่ป่าตั้งแต่คู่แรกเลยนะ โอ้ ดุจริงๆเลยเฮี้ยน จริงๆเลย ดุเลยดุ เลยนะ แต่ละ คู่ คู่นี้ก็มีสิทธิ์
นับน็อกมีสิทธิ์อีกนะครับคุณผู้ชม

ไปโดนหมัดสวนมาหล่นเลยหลับเลย

ใส่กันไม่ใส่กันไม่กลัวหน้าแหกเลยอะพี่ป่า

เข้มอีกแล้วแค่ยกแรก ครับ

ยกที่สองขยับเก็บซ้ายตรงซ้ายกับขวา

ไม่ยุบยุบหรือเปล่าอยู่ที่ตรงนั้นครับคุณผู้ชม
มาแต่ว่าตินิดนึงครับถ้าทีมงานท่านดูอยู่นะ
หลังจากที่ดูอยู่ยังไงก็ครั้งต่อไปผมพักต้องให้ดูนิดนึง
ยาวไปหน่อยยาวไปนิดนึงสวนด้วยศอกขวา
ซ้ายคอยแทงครับ ไอ้เจ้าจงอาง
ล็อกในล็อกเหนียวค้ำยันแทงไปเรื่อยครับ
กรรมการว่ากันใหม่กลางเวที อ้าวยอดวิชิตขยับเดินเจอศอกซ้าย
เจอศอกซ้ายขยับเดินต้องป้องกันให้ดีครับ
มาเล่นสู้ลุ้นศอกกันอย่างเดียวครับแล้วตามด้วยแข้งซ้าย
ศอกซ้ายแทงซ้ายแทงซ้ายค้ำล็อกในปั้มตี
ตัวเล็กนิดนึงล็อกแล้วยังตีไม่ได้ครับ
ขยับเดินครับยอดวิชิต ต้องเปิดเกมออกลีลา
ซ้ายแทงคำยันยันมาหลวงพ่อยัน
จับเค้นเน้นมาตีด้วยซ้าย ยังค้ำมั่งยอดวิชิต
ค้ำยันยุบไม่ยุบเด้งด้วยเข่าซ้าย
ลงไปจันทร์มาช่วยยันแล้วแทงซ้ายไปเรื่อยครับ
ยอดวิชิต เอาจงอางว่ายังไง ถ้าปากเขียวหน้าเขียวไม่ได้นะครับ
การยืนระยะต้องมั่นคง แข้งขวาเตะโต้ด้วยซ้ายแทงด้วยซ้าย
มาแล้วมาถึงตรงนี้เข้มข้นแน่นอน วัดกันที่พละกำลัง
ข้อใครแข็งแรงใครดีครับการมั่นการยืนระยะ เอา
ดูในช่วงกลางยกที่สองขยับเดินแล้วครับยอดวิชิต
เจอศอกต้องระวังด้วยนะครับ จับล็อกล็อกแล้วปั้ม
ยังตีไม่ได้ครับ เดินตลอดครับยอดวิชิต
ไอ้เจ้าจงอังถอยแล้วตั้งรับคอยรอดึงจังหวะ
ฟันด้วยศอกซ้ายงัดศอกแลกศอกแลกแข้ง
เดินตลอดโอ้โหต่างฝ่ายต่างแรกครับ
งัดรัดศอกเปี้ยงเข้ามาอันตรายอันตราย
ยังโยกอยู่ยังโยกอยู่แล้วฟันด้วยศอกซ้ายแล้วก็ตามด้วย แข้งซ้ายครับจงอางเจอหมัดขวาตรง โอ้ วืดยอดวิชิตจะโต้ทันหรือเปล่า แต่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินเลยนะ นี่เอา

เดี๋ยวไม่ใครกับใครล่ะครับคู่นี้เอาละเกม

ภาพช้าของมวยคู่ที่ห้ายกที่สองครับที่ผ่านมา
ฝ่ายจิตจงอางนี่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาโอ้โห
มีเตะซ้ายสับสอกเข้าไป
ฝ่ายยอดวิชิตนี่ก็มีเดินเข้าหาปั้มตีแรกครับ
คู่ นี้นี่ จะจะจะ น็อกไหมเนี่ยนี่ต่อยเข้าไปอะโอ้โห ยอดวิชิต นี่ต่อยขวาเข้าไป
พบกับคุณชาญชัยคุณอธิวัฒน์ครับ

คู่นี้กางเกงสีน้ำเงินชนะลงมาค่าตัวต้องไปตัดผมก่อนนะพี่ปะ
นี่ถ้าเป็นยุคสมัยอยู่ที่วันทรงชัยลุมพินีพระรามสี่ ไม่ได้ เจอไม่ได้เจอนะ ไม่ ได้นะ

ผมทรงนี้ไม่ได้ขึ้นกับศึกวันทรงชัยนะครับ
แองเกิลประเจียดมงคลกางเกงนี่ต้องตัวใหม่เลย
ผมนี่ต้องสั้นนะมันบ่งบอกถึงความระมัดระแวง
ต้องให้เรียบร้อยต้องแต่งตัวต้องสะอาดสะอ้านเลยนะครับ
แต่ว่าตรงนี้มาถึงตรงนี้ยังจะบอกไม่ได้ว่าใครเหนือใคร
โอ้ถ้าบวกศอกแบบนี้เจียนอยู่เจียนไปห้าสิบ

มันบวกตลอดนะครับ ไอ้ จงอางไอ้จงอางโอ้โห ดื้อจริงๆนะ

กางเกงสีแดงนี่ก็ดื้อหน้าดูเลยพี่ป่า
ยอดวิชิต ดื้อยาด้วยนะ
ชนอย่างเดียวแล้วไม่สนนะครับลูกศิษย์เข้ม

ต้องต้องเปิดเกมมานิ่งมารอมาเฉยไม่ได้ครับ
มันบวกด้วยศอกตลอดนะครับไอ้จงอาง
ฟันด้วยซ้าย เอาแล้วล็อกได้แล้ว
เป็นทีของคิวน้ำของยอดวิชิตบ้างหรือเปล่า
แทงซ้ายซ้ายได้อีกที
แทงซ้ายแม่นี่เข้าร่องพอดี
น้ำเงินนี่ดูเหมือนจะหมดจะหมดจะหมด
นี่ไม่หมดนะเหลี่ยมดีโอวางแข้งขวาสวยเลยครับแข้งนี้
มันฟันซ้ายตลอดนะฟันซ้ายอย่างเดียวเลย
ไม่แต่ว่ายอดวิชิตก็ค้ำค้ำยันแล้วแทงไปเรื่อยครับ
เนี่ยขวางหน้าดันแทงแบบนี้ยังใช้ได้ครับเอาจมูกอุด

ขยับขยับ ศอกขวาคืนมา
แม่ถ้าเดินเร็วแบบนี้นี่น้ำเงินนี่เหนื่อยเหมือนกันนะพี่ป่า
มันเดินอยู่แล้วนะ ไอ้ ยอดวิชิตเนี่ย เดินให้เร็ว
เอาล็อกแล้วตีได้เปล่าน้ำเงินเอามุดเข้าไป
แม่มวยนี่ถ้ามามุดลงเอวนี่นะเขาบอกว่าไม่ดีเท่า
ไม่ สวยอะแต่ว่าศอกซ้ายมันพยายามฟันตลอดนะครับ
ได้ศอกเดียวครับแดงถึงตัวอีกแล้วยอดวิชิต ไอ้จงอาง
หิ้วตีเลยพี่ป่าเหี่ยวหรือเปล่ายุบหรือเปล่า
สงสัยจะคลายพิษหรือเปล่าจงอางวันนี้ มันสงสัยจะพิษหมดนะ
สงสัยจะหมดบินแล้วโดนรีดซะหมดเลยไงเนี่ย
ดื้อยาจริงเลยแล้วล็อกแบบนี้ตียันเช้า
เรียบร้อย สวัสดีสวัสดีเลย นี่ไงพี่
วัสดียามบ่าย โอ้ นี่แหละครับ
กาวซีเมนจระเข้เขียวมอบอีกแล้ว โอ้ยเตรียมมาเยอะ
จอเข้เขียวไม่ต้องห่วงฮะ จ่ายทุกคู่ครับวันนี้
วิชิตเข้มมวยไทยครับเอาชนะ ที เค โอ จิตจงอางสิงห์
นวอาวุธไปในยกที่สาม วันเด็กแท้ๆ
เฮี้ยนจริงๆเลยศึกยอดมวยไทยรัฐนี่นับน็อกแตกนี่ถือว่าเรื่องปกติมากครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ท่านผู้ชมชมภาพช้านะครับว่าจบแล้วจบยังไง
ปกติมวยไทยเนี่ยเขาชกกันห้ายกในคู่นี้เขาย่นลงมาเหลือแค่สามยก
อยู่ข้างนอกนี่เป็นพระเอกเลยครับ จิตจงอางน้ำเงินพออยู่ข้างในนี่หน่อมแนมไปเลย
โดนเข้าไปหมดแรงจุกเสียดเลอเหม็นเปรี้ยวอีกต่างหาก
เรายังมีให้ชมทางไทยรัฐ YouTube Channel อีกคู่ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ